ไปดูคดีใหญ่ที่เกิดจากกรณีที่ชาวลาวชื่อว่านายภูล่าเนี่ย
ก็เป็นเพื่อนบ้านกับคุณยายอยู่สมุทรปราการพระประแดงเนี่ยนะคะ
เห็นยายขายของชำคิดว่ายายมีเงินแล้วก็ใส่สร้อยคอด้วย
สุดท้ายตัวเองเข้าไปจะชิงทรัพย์
แต่ไปฆ่าทั้งแมวฆ่าทั้งยายฆ่าทั้งหลาน
หลานอีกคนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ตำรวจไปควบคุมตัวมาได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
เตรียมที่จะข้ามกลับไปฝั่งประเทศลาวค่ะ

วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คุมตัว
ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย มาจำลองเหตุการณ์ประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แทนการนำตัวไปที่จุดเกิดเหตุ
เพราะเกรงว่า ประชาชนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย

เพราะว่าผู้ตายเนี่ยคุณยายวัยหกสิบเจ็ดปีเนี่ย
ก็รู้จักกันเป็นอย่างดีกับผู้ต้องหาคนนี้
และเคยช่วยเหลือด้วยเคยให้ข้าวให้น้ำกิน
แต่กลับมาทำแบบนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าสุภาษิตไทย

พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทษสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
ก็ร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
แถลงข่าวการจับกลุ่มตัวนายภูล่า
หรือว่าเท้าภูล่าสัญชาติลาวอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าปาดคอชิงทรัพย์
คุณยายมะลิอิ่มสวัสดิ์อายุหกสิบเจ็ดปี
เด็กหญิงอิสยาเพิกเฉยอายุสิบสองปี

ส่วนเด็กหญิงอาภารัฐสำรวยอายุเก้าปี
บาดเจ็บสาหัสโดนปาดคอเช่นเดียวกันนะคะ
นายภูล่าผู้ต้องหาใจโหดคนนี้
ยังฆ่าแมวตายที่จุดเกิดเหตุอีกหนึ่งตัวด้วย
จุดเกิดเหตุก็คืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เหตุการณ์เกิด สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้
ที่จังหวัดมุกดาหารระหว่างที่รอหลบหนี
กลับข้ามฝั่งไปยังประเทศเพื่อนบ้าน

และในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมการแถลงข่าวเนี่ยนะคะ
ตำรวจไม่ได้นำตัวผู้ต้องหา
ไม่ได้นำของกลางที่ไปตรวจยึดมาได้
ก็มีทั้งสร้อยคอพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์
ต่างหูทองคำหนึ่งคู่เงินสด ห้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาท

ผู้ต้องหาไม่ประสงค์จะแถลงข่าว

ตามกระบวนการของกฎหมายปกติเลยเนี่ยนะคะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพว่า
เป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงทำเพียงคนเดียว

ทำไมถึงกล้าทำเพราะคุณยายเองก็ดีกับผู้ต้องหาไม่ใช่เหรอ
ผู้ต้องหาบอกว่าก็เสพยาบ้าไปครับ
เสพยาบ้าไปหนึ่งเม็ดเท่านั้นค่ะ
แล้วเห็นคุณยายมะลิขายของชำใส่สร้อยทอง
ก็คิดว่ายายมะลิน่าจะมีเงินมีทองแล้วค่ะ
สาเหตุที่ทำฆ่าปาดคอแมว
ถามว่าทำไมเอ้าแล้วแมวมันไปเกี่ยวอะไรด้วย
ก็บอกว่าอยากลองความคมของมีดนะครับ
ก่อนที่จะเอามีดอันเดียวกันไปปาดคอยายหลานจนเสียชีวิต
ผู้ต้องหาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุสักประมาณตี๓
ได้ปีนรั้วบ้านของผู้ตายเข้าไปซ่อนตัว

แล้วก็ใช้มีดทำครัวเนี่ย

จากนั้นปีนจากห้องครัวเข้าไปในบ้าน
ผ่านทางช่องลมแล้วก็ไปแอบอยู่ในห้องน้ำ

แสดงถึงพฤติกรรมของผู้ต้องหารายนี้
กระทั่งยายมะลิมาเจอในห้องน้ำ

ผู้ต้องหาใช้มีดอันเดิมเนี่ย
ปาดคอยายมะลิจนกระทั่งเสียชีวิต

เด็กผู้หญิงก็คือคุณน้องอิสยา

ก็เลยใช้มีดปาดคอน้องจนเสียชีวิตไปอีกคน
แล้วก็ใช้มีดอันเดิมไปปาดคอเด็กหญิงอาภารัฐ
แต่น้องวิ่งหนีออกมาได้

แล้วก็คนข้างบ้านก็ตะโกน

ต้องมีการใช้ตุ๊กตาแทนเอาตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะ ค่ะ
ผู้ต้องหาค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายตัดสินใจ
หยิบทรัพย์สินในกระเป๋าของผู้ตาย

โดยได้นั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างไปลงหน้าห้างบิ๊กซีสุขสวัสดิ์
เรียกแท็กซี่ไปส่งที่หมอชิด
ซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยนแล้วก็ทิ้งเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุ

จากนั้นขึ้นรถโดยสารไปลงที่ยะโสธร
โดยจ่ายเงินให้กับคนขับ หนึ่งพันสองร้อย บาท
เนื่องจากไม่มีบัตรแรงงานต่างด้าว

แล้วให้คนขับเนี่ยพาไปขายสร้อยที่ร้านทองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ได้เงินมา เจ็ดพันห้าร้อย บาท
แล้วก็แบ่งเงินจำนวนนี้สองร้อยบาทให้กับคนขับ
จากนั้นก็นั่งรถโดยสารต่อไปที่สถานีขนส่งมุกนาหาร
โดยติดต่อเช่าเหมาเรือประมง
บอกว่าให้พาข้ามฝั่งไปส่งที่สปลาว
แต่เนื่องจากคนขับเรือเนี่ยเห็นเขาเห็นพฤติกรรมไม่สู้ดี
เห็นมันแปลกก็เลยแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทราบ
ทำไมจะต้องมาจ้างดึกดื่นกลางคืนนี้ทำไมถึงต้องมาจ้างให้ข้ามฝั่งแบบนี้นะคะ
นั่นเป็นคำที่เขารับสารภาพสำหรับผู้ต้องหา
ทีนี้มาดูเรื่องของการจำลองเหตุการณ์นะคะ
วันนี้มีการจำลองเหตุการณ์อย่างที่ภาพเนี่ย
ก็คือใช้ตุ๊กตาแทนเด็กหญิงที่เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
เป็นการจำลองเหตุการณ์อยู่ที่สพพระประแดงนะคะ
ทำแทนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ
ถามว่าทำไมจะต้องเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่สพ.

เกรงว่าผู้ต้องหาจะไม่ปลอดภัยเพราะอาจจะเกิดการรุมประชาธรรม
ชาวบ้านเขารอข่าวอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาทำแผน
เขาเขารออยู่แล้วไหนจะญาติญาติอีก
โดยช่วงของการจำลองเหตุการณ์เริ่มตั้งแต่
ผู้ต้องหาเข้ามาในบ้านมาบีบคอเด็กก่อน
จากนั้นลงมือปาดคอ
ซึ่งตลอดการนำตัวมาจำลองเหตุการณ์
ผู้ต้องหามีสีหน้าเรียบเฉย
และก็ไม่ได้มีการตอบคำถามใดกับสื่อมวลชนเลย
และก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคือภาพที่ออกมาเป็นภาพเฉพาะที่

ซึ่งอยู่ในห้องนอนเนี่ยนะคะมีเด็กสิบสองปีกับเด็กเก้าขวบเนี่ยนะคะ
ช่วงของการที่ปาดคอยายมะลิมีไหม
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนจำลอง
ห้องน้ำแล้วเหมือนกันเพื่อประกอบสำนวนคดีค่ะ
เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานที่ดูแลคดีนี้บอกว่า
ตำรวจใช้เวลา สิบหก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะในการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา
เป็นการบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงานค่ะ
ตำรวจสมุทรปราการตำรวจกองปราบรามตำรวจน้ำตำรวจทางหลวง
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและทหารพราน
เบื้องต้นเอาไปเลยห้าข้อหานะคะ
ข้อหาแรกฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สองพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ความผิดตามข้อหาพรบธารุณกรรมสัตว์ก็คือการฆ่าแมว
และอีกหนึ่งอย่างนะคะผู้ต้องหาเป็นบุคคลต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย
โดยการอนุญาตสิ้นสุดหรือว่าโอเวอร์สเตย์ค่ะ
คุณผู้ชมจริงแล้วเป็นคนกันเองแท้นะคะเห็นกันอยู่
นี่แหละอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะคะ